มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่บริเวณท้องสนามหลวง
หมุดคณะราชหรือว่าหมุดคณะราษฎร
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการปักไว้เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน
ได้ถูกถอดไปเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อเช้าผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าตามภาพที่เห็น
ถูกเอาหมุดออกแล้วก็โบกปูนทับไปแล้ว ค่ะ

พอมาเห็นก็ถูกปูนฉาบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สักก่อนรุ่งของวันนี้แหละนะฮะเพราะว่าตอนไปเจอเนี่ยตี๕
หรือว่าอาจจะมีการมาทวงถามเพราะว่าตามที่เขามีการปักไว้เมื่อวานเนี่ย
เขาก็มีการสาบแช่งเอาไว้ด้วย